วันนี้คุณมิ้วปากไม่แดงพอ
เมื่อวานแดงมากคนทักมาว่าปากแดง

น่าจะแดงไปสู้กับสาวคนนี้
คุณผู้ชมฮะพนักงานกวาดถนนสาวสวยปากแดงคนนี้นะฮะ

เพราะว่าเธอแต่งหน้าทาปากสวยงามทาเล็บมาแบบนี้
แล้วมีคุณป้าท่านหนึ่งถามว่าอะไร
กวาดถนนเนี่ยทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องปากแดงด้วย
เจอเธอสวนกลับนะฮะจนกลายเป็นไวรัลเลยนะฮะ

แล้วก็มีคนติดตามถึงแสนห้าแล้ว
คุณผู้ชมไปดูใบหน้าที่สวยงามพร้อมกับปากแดงของเธอนะฮะ

แต่กูก็ตอบเขาเท่าที่ได้ แล้วถามว่า ทำไมทำไมต้องแต่งหน้า
ทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องทำเล็บ เวลาถอนหญ้า
เวลาถอนหญ้าทำหญ้าไม่กลัวเล็บพังหรอก็ตอบเขาว่าไม่กลัวเล็บพังหรอก
เอาง่ายๆ เวลาเจอผู้คนหมู่มาก เช่นบางทีก็จะมีงานแบบ
ทหารทใจ ตำรวจตำใจอะไรอย่างเงี้ยกูก็ต้องแต่งไหมกูก็ต้องเอาหน้ากูอะ
โบ๊ะเครื่องสำอางบรรเลงเครื่องสำอางเพื่อให้หน้ามันดูสดใสและ
ชื่นมื่นเวลาใครมองเห็นก็จะแบบเฮ้ยก็ถนนทำไมสวยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เวลากูแต่งหน้าเขาก็จะแบบ โอ๊ยแต่งมามาเต็มขนาดนี้ไปทำงานในห้างเถอะ ซึ่งกูก็เลยบอกเขาว่าหนูไม่ได้อยากทำงานในห้างพูดอย่างนี้ป้าเขาเลยบอกว่าเวอร์ไป ป้าเลยว่าแล้วชาตินี้ไม่อยากรวยหรอกูบอกว่าชาตินี้เป้าหมาย
เวลากูแต่งหน้าเขาก็จะแบบโอ๊ยไม่แต่งมาเต็มขนาดนี้ไปทำงานในห้างเถอะ
เธอกลายเป็นคนดังไปแล้วนะคุณนะเพียงแค่ไม่
คลิปนะฮะถ้าเข้าไปดูในติ๊กต๊อกเธอนะก็จะเห็นเธอแต่งหน้าสวยทุกคลิปเลย

ทีมข่าวของเราเห็นหน้าสวยแบบนี้ต้องตามไปสิเธออยู่ที่ไหนอย่างไร
วาดถนนแถวไหนต้องตามไปกวาดช่วยเหลือเธอ
โดยเฉพาะหนุ่มทีมงานของเรานะอยากจะไปช่วยเธอกวาดถนนนะฮะ
ไปเจอกับน้องโบครับนางสาวพัทรมนโตเจริญ
เพราะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแถววัดราชโอรสารามราชวรวิหาร
ที่ถนนเอกชัยเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ
ไปเจอกับน้องโบสวยไหมล่ะคุณตัวจริง
สวยนะอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเป็นพนักงานกวาดถนนประจำเขตจอมทอง
ก็ถามถ่ายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วฮะเธอก็เปิดหน้ากากให้ดู
วันนี้ปากไม่ค่อยแดงครับพี่วันนี้ใช้เฉดสีอื่น นะฮะ
แต่สวยเหมือนเดิมเธอบอกว่าเวลาเจอเหตุการณ์ต่างๆในระหว่างทำงานกวาดถนนขออภัยกวาดขยะ
เช่นไม้กวาดหายเธอก็โพสต์ทะเลาะกับหมาเธอยังโพสต์เลยนะฮะ
ซึ่งก็เริ่มมีคนติดตามเพราะว่าคงชอบเรื่องที่เธอเล่า
เข็นยางอะไรแบบนี้เธอก็ทำนะคุณนะ
แล้วเธอเป็นคนพูดแบบสนุกอะตลกด้วยอะ
แล้วเล็บมือนะก็ทาเนี่ยโชว์ให้ดูนี่สวยไหมล่ะ

ใช่แต่ไปเข็นยางจับไม้กวาดกวาดถนน
ถามว่ากลัวเล็บพังไหมก็นิดนึงอะพี่แต่เพื่อความสดใสนะ
ส่วนคลิปที่เป็นไวรัลที่มีป้าคนหนึ่งเนี่ย
ป้ามักจะหันมามองหน้าเธอ
แล้วก็ถามถามเธอตอนกวาดถนนเนี่ย
ถามซ้ำทุกวันทุกวัน

นี่มาทำงานนะป้าก็ถามอีกว่า
แต่งเต็มขนาดนี้ไปทำงานห้างเถอะหนู

แต่ก็ไม่ชอบที่จะต้องนั่งแต่งตัว
แข่งกันกับคนอื่นเขาอีก

นี่มากวาดถนนแบบนี้ดีกว่า

แต่หน้าก็ต้องลงทุนหน่อย
หน้าสวยก็ต้องแต่งให้สวยนะฮะ

ส่วนสาเหตุที่เลือกมาทำอาชีพกวาดถนนเนี่ยน้องโบบอกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะพี่เพราะว่าอาชีพกวาดถนนเนี่ย
ทำให้เธอมีวันนี้ครอบครัวของเธอนะ
พ่อขับรถขยะแม่และพี่ทำงานที่สำนักงานเขตกอทมมาตลอดอยู่แล้ว
คุณเหมือนนางงามคุณ ที่เพิ่งได้ ตำแหน่ง นะ อืม ใช่
ที่คุณพ่อเป็นพนักงานของกรทมเหมือนกันเก็บขยะเนี่ยนะฮะ
น้องโบยังบอกอีกนะครับว่าเหตุผลที่ชอบแต่งหน้าสวยตอนทำงาน
ก็เพราะว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะก็สวยได้ค่ะ
ปฏิบัติงานแบบไหนก็สวยได้เหมือนกันค่ะ
ทำเล็บสวยได้ทุกคนค่ะสาวอย่างเราก็อยากจะสวย
และเมื่อเราสวยเราก็มั่นใจค่ะใครเห็นก็สดชื่นสวยงามตาม
ผู้หญิงทุกคนอยากเห็นตัวเองสวยทั้งนั้นแล้วก็ดูดีล่ะค่ะ
คุณป้ามาถามเหรอคะก็ตอบไปแบบนี้แหละค่ะ แค่เรามั่นใจนะ ถ้าเรามั่นใจใครจะ
ว่าไม่สวยอะก็เรื่องของฉันฉันสวย ค่ะแบบไม่เห็นสวยเลยโอเคเรื่องของฉันนะฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มั่นใจ มั่นใจตลอดจริงหนูบอกเพื่อนหนูหนูบอกทุกใครหลายคนก็คือมั่นใจมั่นใจตลอด ขอให้มีความมั่นใจอาชีพไหนเราก็สวย
มั่นใจตลอดเลยค่ะน้องโบยังเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกนะครับ
บอกว่าหลายเดือนก่อนช่วงหกโมงเช้าขณะกำลังกวาดถนนนะ

แล้วก็ลดกระจกถามเธอว่าน้องเท่าไหร่ครับ
เธอนะโอ้โหขึ้นเลยอะ

แล้วคือหนูโกยขยะพี่หนูโกยขยะอยู่
ขยะเต็มมากอะไรอย่างเงี้ยน้อง
น้องค่ะพี่ถามทางเหรอคะ

วินมอไซค์เขาบอกไม่เห็นเหรอเขาถืออะไรอยู่
เขาก็เลยไปวินมอไซค์ไล่ให้ไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ใช่วงเวียนใหญ่อะไร

หนูก็บอกค่ะขอบคุณค่ะ
จริงหนูไม่รู้จะตอบว่าหนูจะเป็นคนติดตกใจแล้วแบบพูดออกมาเลยไง นะฮะน้องโบปากแดงยังบอกว่าตอนนี้
พอมีคนรู้จักมากขึ้นนะเพราะเธอลงโซเชียลแล้วคนติดตามเยอะเลยก็มีคนมาจ้างงานรีวิวแล้วนะ ล่าสุดนะจะให้ไป
เป็นนักแสดงนะคุณนะ เออไปเป็นดาราเลยนี่หน้าสดก็ยังสวยเลยนะ
ดาราสาวท่านหนึ่ง เวลาแฮชแท็กไง
แฮชแท็กดาราสาวท่านหนึ่งนะฮะ
แต่เธอยืนยันว่าจะทำอาชีพกวาดถนนจนแก่เลย
ทำไปจนเกษียณอายุหกสิบปีเหมือนกับพ่อแม่นะฮะ
หลังจากนี้เธอก็จะยังคงคอนเซ็ปต์นี้ต่อไป
ไม่คิดทำงานอื่นพร้อมให้ข้อคิดแบบนี้ครับ
ภูมิใจในอาชีพตัวเอง
ทำงานอะไรก็สวยเลิศได้ถ้าใจเราสวย

เป็นกำลังใจให้นะคะและน้องก็สวยจริงทั้งกายใจ

เติมปากสู้น้องโบ อยากปากแดงบ้าง